คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
สามีบอกว่าภรรยาเนี่ยหนีออกจากบ้านไป แล้วก็มีลูกสาวสองคนทิ้งเอาไว้ให้ดูแล
คนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบครับภรรยาที่ออกจากบ้านไปเนี่ย
ก็คุยผ่านทางเหมือนเฟซบุ๊กอะไรแบบนี้วีดีโอคอลมาคุยกัน
ตัวสามีบอกว่าเห็นหน้าแล้วทนไม่ไหวเชื่อว่าภรรยาหนีไปอยู่กับชายอื่นแน่
ซื้อเหล้าขาวมาเลยดื่มหมดไปสามขวดขวดที่สี่หมดไปครึ่งหนึ่ง
พอเมาปุ๊บชวนลูกสาวเนี่ยคนหนึ่งเก้าขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบอะ
ปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์แล้วจะกระโดดลงมาพ่อลูกสามคนชวนลูกแบบเนี้ย
ตั้งใจจะประชดสุดท้ายหยิบมีดนะคะไปปาดคอลูกสาวคนเล็กที่นอนอยู่บนที่นอน
ครับลูกสาวคนโตอายุเก้าขวบต้องยกมือไหว้พ่อหยุดเถอะพ่อ
อย่าทำร้ายน้องเลยดีนะญาติวิ่งเข้ามาช่วยได้อะค่ะครับ
น้องก็ได้รับบาดเจ็บนะคะตำรวจสพชำนิค่ะ
คุมตัวคนก่อเหตุนะคะนายมนตรีแจ่มโคกอายุสามสิบห้าค่ะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
ตำบลช่อพกาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำนายมนตรีเอามีดอิโต้ปาดคอลูกสาวของตัวเอง
อายุแค่เจ็ดขวบเองอืมจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เพราะแค้นที่เมียหนีแล้วก็ทิ้งให้ตัวเองอยู่กับลูกสาวสองคนเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าภรรยาของนายมนตรีหนีออกจากบ้านไปสัปดาห์หนึ่งแล้ว
คืนก่อนเกิดเหตุวีดีโอคอลมาคุยคือคิดถึงลูกสาว
คุยกับลูกสาวสองคนคนโตเก้าขวบคนเล็กเจ็ดขวบแต่นายมนตรีบอกเห็นหน้าภรรยา
แล้วคิดเลยว่าภรรยาหนีไปอยู่กับชายอื่นแน่ซื้อเหล้าขาวมาเลยดื่มโอ้โหย
สามขวดเนี่ยหมดนะขวดสี่นี่หมดไปครึ่งนึงนะคือเมาอะ เมาแล้วก็ชวนลูกค่ะ
ปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์แล้วกระโดดลงมาตายพร้อมกันสามคนพ่อลูกตั้งใจจะประชดภรรยา
แล้วตัวพ่ออ้างว่าลูกสาวคนโตเก้าขวบพยักหน้า เหมือนพยักหน้าจะไปด้วย
ลูกสาวคนเล็กเจ็ดขวบเนี่ยนอนหลับอยู่นายมนตรีพ่อเนี่ยนะคะ
ก่อสร้างหน้าห้องอะค่ะครับแล้วเดินกลับมาหาลูกสาวคนเล็กที่นอนอยู่
นะคะนอนตะแคงข้างอยู่บนที่นอน แล้วเอามือสองข้างกดมีดลงไปที่คอของลูกสาวคนเล็ก
อืมแล้วเด็กอายุแค่เจ็ดขวบ
สะดุ้งขึ้นมาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเลือดออกเยอะเลยอะค่ะ
ลูกสาวคนโตเก้าขวบก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ครับร้องไห้ยกมือไหว้พ่อ
บอกพ่อหยุดเถอะอย่าทำร้ายน้องเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วยังดีที่ยายของเด็กทั้งสองคนนอนอยู่ห้องด้านหน้าแล้วได้ยินเสียงหลานสาวร้องเลยเดินเข้าไปดู
แล้วเห็นภาพแบบนี้คุณผู้ชมครับพ่อเอาอิโต้ปาดคอลูกอะ
แล้วแผลเวอะหวะเลยนะคะยายก็ไปแย่งมีดออกมา
แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่นำหลานส่งโรงพยาบาลชำนิ พ่อเนี่ยนะ
หลังก่อเหตุยังเมาแหมะนอนอยู่ที่เกิดเหตุอยู่เลยอะค่ะ สุดท้ายถูกรวบตัวแล้วรับสารภาพว่า ครับ
ทำไปเพราะแค้นภรรยาที่ทิ้งตัวเองกับลูกสาวก็เลยเอาเหล้าขาวมาดื่ม
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ดื่มเหล้ามานานมากก็เลยเมายิ่งพอเห็นหน้าภรรยาในวีดีโอคอร์ที่คุยกับลูก
เห็นรูปถ่ายที่ภรรยาถ่ายคู่กับชายอื่นแล้วโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ก็เลยโกรธมากอยากจะทำให้ภรรยาเสียใจบ้าง
ก็เลยตั้งใจจะฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกสาวทั้งสองคน
ลูกนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ ที่เราช่วงที่เรากินเหล้าอยู่เนี่ยเมียเราโทรมาหาลูก โทรมาหาก็เลยให้ หันหน้ากล้องไป นี่นี่นี่ครับอยู่ตรง ครับ โทรมาหาครับ หันหน้ากล้องมาทางนู้น
ครับพอโทรมาเสร็จ ครับ ก็เลยคุยกับลูก ครับก็เลยชะเง้อไปเบิ้ง เห็นก็เลยเอิ้นลูกมา คุยก็ ลูกสาว ไปเห็น
ไปนั่งอยู่มุมคุณครับมีดออกมา อ่าแล้วก็ลูกลูกก็นั่งอยู่นี่เนาะ นั่งนั่งอยู่นี่เลย นั่งอยู่นี่แล้ว อ่านั่ง โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ถือมีดถือยังไงอย่างนี้บอก อ่า ที่กดลงคออ่าสมมติว่าในคอลูกเนาะ อ่า นั่งอย่างนี้อืม ครับ ครับ ลูกนั่งอยู่ครับ ก็เลยโน้มตัวลงมาก่อน

ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าช่วงเวลากลางวันที่ตัวเองไปทำงาน
ทั้งวันแต่หนึ่งสัปดาห์ก่อนภรรยาหนีไปเลยหนีตัวเองกับหนีลูกไปด้วย
แล้วก็ไปเห็นรูปที่เฟซบุ๊กก็เลยยิ่งแค้นเป็นรูปที่ถ่ายกับผู้ชายคนอื่น
ก็เลยถามลูกว่าถ้าแม่ถามลูกว่าถ้าแม่ยายไม่มาห้ามเอาไว้เนี่ย
ก็คงตายด้วยกันทั้งหมดแต่พอได้สติเนี่ยค่ะ ก็มาบอกว่าเสียใจ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ดูสิทำไปแล้วแบบนี้
ไม่งั้นถ้าลูกเป็นอะไรมากถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยไม่รู้จะยังไง
มาเสียใจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วอะก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
แล้วก็ข้อหากระทำความรุนแรงในครอบครัวนะคะแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คือพวกที่คิดจะทำแบบนี้นะเวลาคิดอะไรไม่ออกหาทางออกไม่ได้เนี่ย
แล้วแบบเราจะตายไปด้วยกันจะตายกันทั้งครอบครัวอะไรพวกนี้เนี่ย
เพื่อจะป้องกันปัญหาว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ตาย
เพราะว่าหลายครั้งคนก่อเหตุเนี่ยมักจะไม่ตาย

คุณจะฆ่ากี่คนคุณบอกไว้เลยจะฆ่าสองคนสามคนสี่คนในครอบครัว

ทุกอย่างต้องมีสติต้องมีสติจริง
หลายหลายเหตุการณ์เวลาก่อเหตุแบบนี้คือเมาก่อนไงอืมเนี่ย
เมาก่อนอะไรก่อนแล้วมันก็แบบขาดการยับยั้งชั่งใจ

ฆ่าตัวตายก็ไม่ดีแต่ทุกอย่างต้องมีสติจริงนะคะ